เจ้าของบ้านที่มุกดาหารเนี่ยเขาบอกเขาช็อกเลยนะ
เจอเรียกเก็บค่าไฟเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
สูงที่สุดเนี่ยเกือบ
บาท ทั้งชีวิต บ้านนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า

เขาบอกในชีวิตนี้ไม่เคยเจอค่าไฟแพงขนาดนี้มาก่อน

คุณแสงทวีอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหารครับ
เอายาดมมาดิเอายาดมมาเดี๋ยวแม่เป็นลม
โอ้โหเล่าอย่างทุกข์ใจเลยครับ
เจอใบแจ้งค่าไฟเนี่ยเดือนพฤษภาหกหกยอดเรียกเก็บ หกพันแปดร้อยหกสิบ บาท
สูงที่สุดในชีวิตของพี่ทวีเขาไม่เคยเจอมาก่อนพี่แสงทวี อ้อ
พี่แสงระวียังบอกอีกว่าแปลกใจมากที่ค่าไฟมันพุ่งสูงขนาดนี้
เพราะที่ผ่านมาค่าไฟจะตกเดือนละหกร้อยบาท ค่ะ
แล้วในบ้านมีอะไรบ้างเนี่ยคุณแสงทวี

มีหม้อหุงข้าวใบหนึ่งตู้เย็นหลังหนึ่ง
พัดลมสองตัวทีวีอีกเครื่องหนึ่งรวมแล้วไม่เกินสิบ
หลังจากได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้า เธอไม่มีเงินไปจ่ายครับ
ต้องยอมให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ายกมิเตอร์ไฟฟ้าไปเลย
คุณแสงทวีก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยแก้ปัญหานี้หน่อยครับ
เดือนอื่นแค่หกร้อยเจ็ดร้อยบาทมาเดือนพฤษภางวดเดือนพฤษภา

อยากให้ซอยเลือดแล้วมัน มันบ่มีเงินสิจ่ายค่าไฟเลย แพงเกินไป คือมันแพงเกินเนาะ ปกติเราต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่ครับยาย อืม หกร้อย บ่เกินหกร้อย คุณแสงทวีก็เล่าให้ฟังว่าได้ไปถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าครับจะขอมิเตอร์ไฟฟ้า
คืนนี่แหละ เจ้าหน้าที่ก็ประนีประนอมนะบอกให้คุณแสงทวีผ่อนจ่ายก็ได้นะของ เดือนพฤษภาคมเนี่ย ค่ะ อ้อ
พันหกร้อยยี่สิบ บาท เธอก็ต้องยอมรับสภาพครับทำให้ต้องแบกรับภาระผ่อนค่าไฟเดือนพฤษภาคมรวมกับค่าไฟเดือนปัจจุบัน

คุณแสงทวีเขาต้องจ่าย ซึ่งเธอคงไม่มีปัญญาจ่ายได้จน
บครับเนื่องจากว่ารายได้วันละ สองร้อยสามร้อย บาทเท่านั้น
เบื้องต้นเมื่อเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้าในบ้าน
ก็บอกเพียงว่าปกติทุกอย่างนะ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยชี้แจงเรื่องนี้ให้ชัดว่า
ทำไมค่าไฟเดือนพฤษภามันจึงสูงผิดปกติล่ะครับ